คุณผู้ชมฮะเราติดตามข่าวอื่นกันก่อนนะครับ
หญิงชาวกัมพูชาวัย สี่สิบสาม ปีเนี่ยนะฮะ
ก็คว่ำหน้าลงกระมังล้างจานจนจมน้ำจนเสียชีวิตนะฮะ
ว่าน่าจะมีโรคประจำตัวแล้วก็วูบนะครับ
เหตุสลดเกิดขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อเช้าวันนี้เอง
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งมีผู้จมน้ำเสียชีวิต
ภายในบ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับสามสิบเอ็ด ซอย ห้าสิบสาม หมู่ ห้า ตำบลบางทราย

เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครับ
ไปพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็กู้ภัยมูลที่ไตรคุณธรรม
พบศพผู้เสียชีวิตคือนางหงสเล็ดอายุ สี่สิบสาม ปี สัญชาติกัมพูชา
ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป นอนอยู่บนที่นอน
ส่วนลูกสาวและลูกชายยืนร้องไห้ระงมอยู่ข้างศพ
เพราะว่าแม่นั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตมา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะครับ
จากการสอบถามลูกสาววัยสิบหกปีเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ลูกก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำใส่กระมังนะครับ
เพื่อที่จะล้างจานแล้วก็เปิดน้ำใส่กระมังไว้ด้วย

แต่แป๊บหนึ่งเอ๊ะเสียงเงียบหายไปนะฮะ
แม่ก็เงียบหายไปอยู่ในห้องน้ำเลยนะครับ
ลูกสาววัยสิบหกก็เลยลุกขึ้นไปดูตกใจมากครับ
เห็นหน้าแม่คว่ำลงในกระมังล้างจานที่มีน้ำเต็มกระมังเลย
ก็เลยเรียกคนมาให้ช่วยนะฮะให้ช่วยนำแม่มานอนบนที่นอน
และพยายามที่จะช่วยชีวิตแต่สุดท้ายไม่ทันการนะครับ
แม่เสียชีวิตไปแล้วคาดว่าแม่มีโรคประจำตัวหลายโรค
ที่ผ่านมาแม่ต้องโกนผมเพื่อสะดอกเคราะห์อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เนื่องจากมีคนทักว่าดวงไม่ดีดวงถึงคาด
แม้จะโกนผมแก้เคล็ดแล้วก็ตามแต่แม่ก็ยังมาเสียชีวิตในที่สุดนะครับ